วันนี้วันศุกร์หลายคนอาจจะสังสรรค์แต่ถ้าเวลาเมาแล้ว
เมาไม่ขับแล้วกลับอะไรดีกับ

แล้วถ้าเจอแท็กซี่คันนี้คุณผู้ชมด้วยนะฮะ

แล้วถ้าเจอแท็กซี่คันนี้ กลับไหวไหมฮะ

ขับได้อะไรลงมาดูรถตัวเองกันเดี๋ยวขับยังไงขับท่าไหนอะ เออลงมาก่อนครับอันตรายลงมาก่อน ไหวไหม น่าจะไหว น่าจะไหวกินมาเยอะไหม ก็ เบียร์ห้า ห้าขวด เบียร์ห้าขวด เออ มาอีกแล้วไม่ไหวบอกไหว

กลุงแกยังฟื้นขับมาอีกนะฮะแล้ว

อยู่ดีๆก็แทะแทะแทะลงข้างทางไปแบบนิ่มๆแถมลุงแท็กซี่ยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่ามันลงไปแล้วนะยังบอกว่าไหวไม่ไหว เมาไม่ เมา เออนั่นแหละครับตอนที่ผู้ ไหวน่าจะ ไหว ไม่เมา
เนี่ยเขาบอกว่าลิ้นเปรี้ยแล้วนะคนเมาเขาบอกว่าอาการนี้ก็เรียกว่าลิ้นเปรี้ยนะครับลำ

นะครับประคองรถจะประคองได้ยังไงพลเมืองดีขับรถตามมาพอดีครับเลยเข้าไปสอบถาม

ห้าขวดก็อึ้งๆกันไปเหมือนกันแต่ก็เรียกลุงให้ลงมาจากรถก่อนแล้วก็ค่อยเรียกเจ้าหน้าที่มาช่วยยกรถขึ้นมาชาวเน็ตเห็นคลิปแล้วก็ฮาด้วยแล้วก็เป็นห่วงสวัสดิภาพของตัวเองที่ต้องขึ้นแท็กซี่ด้วยไหนบอกว่าเมาไม่
ขับกลับแท็กซี่ไงเจอแท็กซี่แบบนี้
มันจะปลอดภัยไหมล่ะบางคนแนะนำว่าให้ขนส่งเนี่ยยึดใบขับขี่ไปเลยขับรถสา
ธารณะทั้งทั้งที่เมาแบบนี้ผู้โดยสารเขาจะเอาชีวิต
ไปฝากคุณแต่คุณจะเอาชีวิตเขาไปทิ้งซะเปล่าๆฮะ โอ้โชคดีอย่างหนึ่งไม่ได้รับผู้โดยสาร
กลับยังไง โอ้โทรให้พ่อแม่มารับดีกว่า